คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราให้ฟังดวงจากหมอช้างไปแล้ว
ใครใครก็อยากรู้นะ ดวงปีขานจะเป็นยังไง อยากรู้ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะคราวนี้เนี่ยหมอไก่จะมาบอกค่ะ
ว่าดวงของทั้ง สิบสอง ราศีเลยอะดวงราศีไหนจะรุ่งจะปัง
รับปีขานเดี๋ยวไปฟังกันเต็มๆเลยค่ะ ครับ
ราศีแรกเลยนะคะสำหรับราศีแรกเนี่ย
ก็คือชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ย
ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดีนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีทั้งราหูแล้วก็มฤตยูเนี่ย
เข้ามาทับก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงเลยนะคะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิต
การเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าวางแผนในเรื่องของการเกษียณนะคะ
ฐานะจากคนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคง
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์เหมือนกับแบบยกภูเขาออกจากอก
โดยรวมของชาวราศีพฤกษกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ต่อมานะคะก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบเสมอต้นเสมอปลาย
แบบนิ่งเนิบประสบความสำเร็จทีละเรื่อง
ราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
เหนื่อยยังไงปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยก็เหนื่อยแบบนั้น
แต่สิ่งที่จะเยอะตามไปด้วยนี่ก็คือในเรื่องของการเงินนะคะ
เงินเยอะเงินดีนะคะในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ย
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมากเพราะว่าดวงชะตาเนี่ย
จะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดี
โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกของปีช่วงหลังจากสามเดือนแรกของปีเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อย
ดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีแบบค่อยเป็นค่อยไป
ก้าวหน้าไปทีละสเต็ปนะคะช้าช้าแต่ได้พ้าหลายเล่มนั่นเองค่ะ
คือชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมาก
เฉพาะในช่วงหลังจากเปิดปีใหม่รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะ
สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์
หมดโศกหมดโลกหมดภัยชีวิตของชาวราศีพิจิกเนี่ย
ก็จะก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องไปได้เรื่อย
สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องที่ดีที่สุด
ที่ทำให้คุณยิ้มได้ยิ้มแบบเห็นเหงือกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
แต่ว่าจะติดเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของเวลานิดนึงก็คืออาจจะได้เงินช้าหน่อยนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยโดยรวมดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ชะตาดีค่ะแต่ว่างานยังหนักอยู่นะคะยังมีความเครียดยังมีความกังวลอยู่
แต่ว่าผลลัพธ์ของงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก
ถ้าเราจะถามว่าราศีไหนที่มีโอกาสที่จะพลิกสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีมากที่สุดเนี่ย
ก็ต้องขอยกให้ราศีนี้เลยค่ะก็คือชาวราศีกุมนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากที่สุดในเรื่องของการเงิน
เป็นราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนเนี่ยจากที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง
แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยกลับกลายเด้งมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะ
ถือว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากที่สุดนะคะในสิบสองรอบปีที่ผ่านมาค่ะ
โอ้โหนี่คุณสืบสกุลคะต่อไปจะเรียกอาริยาเฉยไม่ได้
ต้องเรียกคุณอาริยา ทำไมล่ะคุณอาริยา
คือต้องบอกเลยว่าที่ฟังดูเนี่ยแหมคุณผู้ชมหมอไก่
เอาง่าย๓อันดับที่จะแบบเห็งปังรับปีหน้าเลย
สามราศีราศีมีนราศีกุมราศีพฤศพ

คุณพี่อาริยาฮะคุณพี่ครับ

ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าอ้าวดวงปีหน้าของฉันเนี่ยเป็นปีชงอะ

อันไหนที่เวลาที่หมอทั้งหลายแหละ

หรือว่าใครที่คิดว่าชงเราก็ต้องทำดี

ทำทั้งใจให้ดีทำทั้งกายให้ดี